แต่ทำไม่สำเร็จคราวนี้ขี่หนีขี่หนี
เสร็จปั๊บจวนตัวจอดรถทิ้งฮะทิ้งเสร็จวิ่งหนี
จี้รถเก๋งของชาวบ้านแล้วขับหนีต่อฮะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในตะบนบ้านเป็ดครับอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น
อะเหลือแต่นี่ฮะกันชนหน้านะครับ
คนร้ายขี่รถจักรยานยนต์นะครับไปกระชากสร้อยชาวบ้านเขา
แต่ทำไม่สำเร็จนะถูกพลเมืองดีเนี่ย
ไล่ตามไล่ตามจวนตัวทิ้งรถครับทิ้งรถแล้ววิ่งเข้าไปในหมู่บ้านพรสิริ
ถอดเสื้อแจ็คเก็ตออกนะฮะเป็นแจ็คเก็ตของบริษัทส่งอาหารชื่อดังนะครับ
แล้วก็มีหมวกกันน็อกสีดำด้วยซุกเอาไว้ในกอกล้วยนะครับ
หลังบ้านในหมู่บ้านนี้นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นะครับ
แล้วก็ปีนกำแพงไปชิงรถยนต์ที่อยู่ถัดไปอีกสองหลัง
นายกิติศักดิ์เรืองจันทีอายุยี่สิบสองปี
เจ้าของรถที่คนร้ายชิงไปเล่าบอกว่าโอ้โหผมยืนอยู่หน้าบ้านพี่
สตาร์ทรถเอาไว้ด้วยจู่ได้ยินเสียงคนตะโกนว่าโจรโจร
หันไปดูเท่านั้นแหละคนร้ายเนี่ยนะครับ
ใช้มีดยาวประมาณฟุตหนึ่งได้ชี้มาที่ตัวเขา
แล้วก็ขึ้นไปบนรถนะฮะเจ้าของรถก็นะครับ
รีบปิดประตูบ้านแต่คนร้ายเนี่ยถอยรถแล้วก็มาพุ่งชนประตูรั้ว
แล้วก็ขับหนีไปครับ มีดสั้นมีดยาว ครับ มีดสั้นครับ
มีดเหมือนเหมือนมีดหมอ ครับผม มันก็ถือชี้ใส่ผมครับ อืม
แต่ว่ามันมันไม่ได้พูดอะไร นะครับ ผมก็เห็นมันขึ้นรถ
ผมเลยปิดประตูบ้านกันไว้ครับมันก็ขึ้นรถเสร็จปุ๊บ
มันก็ถอยรถออกไปเลยครับ ล่าสุดครับคุณผู้ชมครับ
ตำรวจจับได้แล้วนะคนร้ายเนี่ยคือนายกิตติชัยทิมอัด
อายุ ยี่สิบสี่ ปีเขาเป็นชาวกาญจนบุรีนะ
พันธุ์ตำรวจโทสุทัศน์ภัยบูลท่านรองผู้กำกับการสืบสวน
สพบ้านเป็ดเปิดเผยบอกว่าจากการสอบสวนผู้ต้องหาให้การภาคเศษครับ
แต่รับว่าเอารถยนต์ของผู้เสียหายไปจริงแต่เนื่องจากตกใจที่จู่มีคนไล่ตาม
ก็เลยตัดสินใจวิ่งหนีไปเอารถของชาวบ้านที่จอดสตาร์ทเครื่องทิ้งเอาไว้แล้วขับหนีครับ
อ้างว่าไม่ได้ก่อเหตุชิงทองนะ อย่างไรก็ตามครับ
จากการสืบสวนสอบสวนพบว่าคนร้ายเนี่ยมีประวัติก่อเหตุมาแล้วในพื้นที่สพบ้านเป็ดนี่แหละ
หลายครั้งด้วยนะครับและจากการตรวจค้นในห้องพักของผู้ต้องหาก็ไปเจอพบกล่องใส่ทองของร้านทองต่าง
คาดว่าจะเป็นของผู้เสียหายที่ถูกขโมยไปส่วนเสื้อของบริษัทขนส่งอาหารเนี่ย
นางโมรามหาหิงหนึ่งในผู้เสียหายนะครับที่ถูกผู้ต้องหารายนี้กระชากสร้อย
เป็นสร้อยคอทองคำหนักสองบาทเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมานะมาดูรูปภัณฑ์สันฐานของคนร้ายยืนยัน
เป๊ะคนนี้แหละวิ่งราวชั้นครับ
แป๊บเดียวมันก็เลยมีมืออะไรไม่รู้เย็นเข้ามาตรงนี้
มือนี้ก็เลยมาประกบมันก็ดึงมันกระชากไปสามครั้ง
มันก็รถล้มก็ดึงไปเลยรถเราก็ล้มไป
ถูกแจ้งข้อหาไปนะครับชิงทรัพย์โดยใช้ยานพาหนะค่ะ
และมีอาวุธด้วยครับ ค่ะ